นี้ครับผู้ต้องหาในคดีสวมบัตรประชาชนของคนไทย
นะครับคือตอนนี้ยังไม่ค่อยให้ความร่วมมือที่เป็นประโยชน์นะครับ
ไปยังกลุ่มทุนจีนคือยังไม่เชื่อมโยงไปถึง
แล้วก็ไปถึงบ้านพักหรูเนี้ย นะครับหรูจริงๆ นะครับ ค่ะ ใช่ ค่ะ
คือเป็นพลเมืองดีช่วยแจ้งเบาะแสฮะ
ความคืบหน้าหลังจากตำรวจไปค้นคฤหาสดีกว่า

โดยคฤหาสน์นะครับ รู้แล้วเนี่ยเห็นไหมข้างหลังนั่นอะไร ไม่ใช่สถานีรถไฟฟ้านะแต่เขาเนี่ยไปเอา หัวขบ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รถไฟฟ้าจำลองขนาดใกล้ของจริงเลยมาตกแต่งอะ ตกแต่งอยู่ในบ้าน นะครับแล้วจับกลุ่มชาวจีนสองคนที่สวมบัตรประจำตัวประชาชนในชื่อของคนไทย ค่ะค่ะ

แล้วก็ต้องสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับขบวนการการค้าอาวุธครับ
ล่าสุดท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
เปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวโดยระบุว่า
ผู้ต้องหาไม่ได้อยู่ในกลุ่มรายขออภัยครับรายชื่อบัญชีต้องสงสัย
แต่ได้รับแจ้งจากพลเมืองดี ว่าเขาคนนี้ทำธุรกิจหลายอย่างเหลือเกิน
ชุดสืบสวนจึงเข้าติดตามสอดส่องพฤติกรรม
แล้วก็ยื่นสารเพื่อขอเข้าค้นบ้านแล้วก็ออกหมายจับ
ส่วนเส้นทางการเงินจะเชื่อมโยงกับแก๊งห้าในทุนจีน
ที่ถูกทลายธุรกิจไปก่อนหน้านี้หรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนครับ
ผู้ต้องหาในคดีล่าสุดเนี่ยแม่ยังให้การไม่เป็นประโยชน์เลยครับ
ผู้ต้องหาสองคนที่จับกลุ่มได้เมื่อวาน

เขาจะยอมว่าเดี๋ยวขอรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
จากพยานแวดล้อมต่างด้วยนะครับ
เขาทำหน้าที่อะไรอะคะหรือว่าได้รับการว่าจ้างจากชาวจีนคนนี้มาคะ ตอนนี้เรายัง

เรายังมีข้อมูลเขาตัวเขาน้อยนะฮะ
เดี๋ยวขอเจ้าสาวให้ได้มากที่สุดนะครับ
เดี๋ยวจะดูทั้งเส้นทางการเงินดูอะไรต่าง
ค่ะคดีนี้นะมันก็เป็นการท้าทาย
ทำเต็มที่นะครับทำเต็มที่ทุกกรณีนะครับ
ส่วนอีกคดีก็คือกรณีที่เพจสายไหมต้องรอด
โพสต์ แจ้งให้ ตรวจ สอบคดี ที่มี กลุ่มชายฉกรรจ์รู้รายละเอียดมาก่อนแต่ รู้ว่ามีการ ยิงนะครับแต่

เนี่ยครับจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ตำรวจท้องที่ยังยืนยันว่าที่เกิดเหตุไม่ใช่บ่อน
แล้วก็ไม่มีรายงานการใช้ปืนด้วย

สพเมืองสมุทรปราการประสานทีมงานสายไหมต้องรอด
เพื่อขอรับข้อมูลหลักฐานเพื่อจะนำไปตรวจสอบข้อที่จริง